สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
ในวันที่ ยี่สิบ เมษายนนี้ค่ะ จะเกิดปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่จะส่งผลกับดวงชะตานะคะ
นั่นก็คือปรากฏการณ์ราหูอมอาทิตย์หรือว่าสุริยคาตนั่นเองค่ะ
ซึ่งในครั้งนี้นะคะจะมีอยู่ด้วยกันสองราศีค่ะที่จะต้องตั้งกาดสูงสูงนะคะ
ต้องคอยระวังเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงนี้ค่ะ
ราศีแรกนะคะที่จะต้องตั้งกาดสูงสูงเลยค่ะต้องระวังให้มากเลยนะคะ
นั่นก็คือชาวราศีเมษค่ะ
สำหรับชาวราศีเมษนะคะถือว่าเป็นราศีที่ได้รับอิทธิพลของราหูอมอาทิตย์แบบตรงๆเต็มๆร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
เรื่องแรกนะคะที่คุณควรจะระวังค่ะนั่นก็คือเรื่องของอุบัติเหตุแล้วก็การเดินทางนะคะ
ถ้าช่วงนี้ชาวราศีเมษค่ะจะต้องเดินทางนะคะไม่ว่าจะเป็นการเดินทางใกล้หรือว่าการเดินทางไกลค่ะ
ก็ควรที่จะระวังเกี่ยวกับเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุนะคะเล็กน้อยหรือว่าการเดินทางและผิดแผนค่ะ
หรือว่าอาจจะเกิดความล่าช้าเกิดอุปสรรคระหว่างการเดินทางค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ควรจะระวังนั่นก็คือเรื่องของสุขภาพร่างกายค่ะ
ควรจะระวังเกี่ยวกับเรื่องของอาการทางร่างกายที่อยู่ดีก็เป็นขึ้นมานะคะ
เช่นการปวดท้องปวดหัวเป็นไข้อาหารเป็นพิษนะคะก็ต้องระวังสิ่งเหล่านี้ด้วยค่ะแต่
ชาวราศีเมษไม่ต้องกังวลใจไปนะคะเพราะว่าไม่ใช่เหตุรุนแรงค่ะ
ถึงจะเป็นเนี่ยก็อาจจะเป็นอาการเล็กน้อยทำให้รำคาญใจบ้างนะคะ
และอีกหนึ่งราศีนะคะที่ควรจะระมัดระวังตัวในช่วงนี้สักนิดหนึ่งค่ะ
นั่นก็คือชาวราศีตุลนะคะสำหรับชาวราศีตุลค่ะ
ถือว่าเป็นราศีที่ได้รับอิทธิพลของปรากฏการณ์ลาหูอมอาทิตย์อยู่ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ
ก็คืออยู่ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองค่ะ
สิ่งที่คุณควรจะระวังนะคะก็คือเรื่องของการเจ็บป่วยไม่สบาย
การเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะคะรวมไปถึงในเรื่องของอุบัติเหตุด้วยค่ะ
และอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ควรจะระวังนั่นก็คือ
เรื่องของการถูกเอารัดเอาเปรียบทางด้านการเงินค่ะ
ทั้งหมดที่พูดมานะคะไม่ได้รุนแรงอะไรค่ะ
แต่ว่าถ้าระวังตัวไว้สักนิดหนึ่งก็จะเป็นอะไรที่ดีอย่างมากเลยนะคะ
อิทธิพลของปรากฏการณ์ราหูอมอาทิตย์ในครั้งนี้นะคะ
จะส่งผลไปสิบห้าวันค่ะตั้งแต่วันที่สิบสามถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนนี้นะคะ
แต่ถ้าชาวราศีเมษและชาวราศีตุลฟังอยู่ก็ไม่ต้องตกอกตกใจไปนะคะ
เพราะว่าในวันนี้ค่ะหมอไก่มีเคล็ดลับวิธีการแก้เคล็ด
และวิธีการเสริมดวงมาฝากกันค่ะ
วิธีการแก้เคล็ดนะคะหมอไก่ขอแนะนำให้ทั้งสองราศีค่ะ
มันสวดมนต์ไหว้พระในช่วงสิบห้าวันนี้นะคะ
แต่ถ้าใครที่ไม่สะดวกสวดมนต์ค่ะก็สามารถเปิดบทสวดมนต์ฟังในช่วงเช้าของแต่ละวันได้นะคะ
แล้วถ้าทั้งสองราศีค่ะมีเหตุให้ต้องเดินทางไกลนะคะ
หมอไก่ขอแนะนำให้คุณตั้งโต๊ะกลางแจ้งนะคะ
เตรียมส้มสี่ลูกแล้วก็ทูบสามดอกค่ะอธิษฐานกลางแจ้งเลยนะคะว่า
ขอให้คุณเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยอย่าให้เกิดอุบัติเหตุระหว่างการเดินทางค่ะ
ส่วนวิธีการเสริมดวงนะคะหมอไก่ขอแนะนำให้คุณทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่างค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นแสงสว่างที่เห็นได้ด้วยตาเช่นการถวายปัจจัยค่าไฟให้วัด
การถวายหลอดไฟการเติมน้ำมันตะเกียงนะคะ
หรือว่าเป็นการทำบุญด้วยแสงสว่างทางปัญญาค่ะ
เช่นการบริจาคหนังสือสวดมนต์การบริจาคหนังสือธรรมะนะคะ
ก็จะเป็นการเสริมดวงชะตาได้อย่างดีมากเลยค่ะ
หมอไก่ขอเอาใจช่วยทั้งสองราศีนี้นะคะ
แค่สิบห้าวันเท่านั้นแป๊บเดียวก็ผ่านไปแล้วค่ะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนนะคะ
และพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมตลอดข่าว สัญจรทั่วอาทิตย์เกาะติดทั่วไทย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ จะได้ไม่พลาดข่าวอารมณ์ดีในทุกเช้า และสามารถดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง